ยังส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องให้กับครอบครัวของพี่บอลเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้ร่วมส่งวิญญาณให้กับคุณแม่หมี
คุณแม่ของพี่บอลในพิธีชาปนกิจศพ
พิธีเริ่มประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
พี่บอลเป็นผู้ถือกระถางทูบ
คุณยูริสุการดาภรรยาพี่บอลถือรูปของคุณแม่
นำขบวนแห่ศพขึ้นสู่เมนวัดประชุมราช
โดยมีครูสลาคุณวุฒิมาร่วมพิธี
เพื่อนศิลปินตลกก็มาเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตลกรุ่นใหญ่อย่างอาถั่วแระ
เป็ดอาเด๋ออาโย่งนนงนพวง

และศิลปินตลกอีกมากมายที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ
เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวตลกทั่วฟ้าเมืองไทย
แบบไม่แบ่งคณะไม่แบ่งสังกัด
มาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณแม่ของพี่บอล
เป็นครั้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการรำอัศวลีลาจากทีมงานเทพบุตรสุดที่รัก
ปิดท้ายที่หุ่นละครเล็กโจหลุยค่ะเป็นการร้องเพลงจากบ๊อบบี้สามบาท
บอบบี้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งคืนในการแต่งเพลงนี้นะคะ
ทำเอาพี่บอลทราบซึ้งจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจคุณแม่หมีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนัก
ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีค่ะพี่บอลได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งและเดินหน้าตั้งใจทำงานต่อไป
อย่างช่วงที่ต้องจัดงานศพของคุณแม่
พี่บอลไม่ได้ปฏิเสธเจ้าภาพที่จ้างงานมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ
ยังคงเดินหน้าทำงานเพื่อไม่ให้ใครต้องเดือดร้อน
และเชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณแม่เองก็ต้องการให้ตัวพี่บอลเนี่ยรับผิดชอบต่อหน้าที่
และมีสิ่งสุดท้ายที่พี่บอลบอกลาคุณแม่
ไปฟังความรู้สึกของพี่บอลกันหน่อยค่ะ ก็บอกว่าให้ไปอยู่กับพ่อนะไปอยู่ด้วยกัน
แต่ชาติหน้ามีจริงให้เรากลับมาเป็นพ่อแม่ลูกด้วยกันอีก แบบไม่ต้องพลัดพรากจากกันอีก ครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกพวงหรีดขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่มางานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับขอบคุณ บันเทิงไทยรัฐ
ขอบคุณแจ๊กกะลีนด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่บอลด้วยจริงเราก็รบกวนพี่บอลหลายครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้พอทราบข่าวเราก็รีบไปเอาพวงหลีดให้เลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่บอลและครอบครัวด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีค่ะทางครอบครัวก็ตั้งใจเก็บอัฐิของคุณแม่หมี
เอาไปทำบุญในลำดับต่อไปนะคะ
ส่วนใครที่สนใจเรื่องของตัวเลข
คุณอาถั่วและเนี่ยได้นำเลขฝาโลงมาฝากชาวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ถ้าดูจากตามภาพเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยภาพจะขึ้นมา
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปพร้อมกันนะคะว่าเห็นเป็นตัวเลขอะไร
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
ได้ระบุเลขเอาไว้นะคะว่าเป็นเลข เก้าห้าหนึ่ง ค่ะ

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่บอลด้วยนะคะ